ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอเป็นหญิงสาวชาวเมียนมานะครับหายไปสี่ห้าวัน
เขาก็ตามหากันอยู่ด้วยความเป็นห่วงนะครับสุดท้ายเมื่อคืนนี้เนี่ยเจอแล้วฮะ
แต่ในสภาพเธอเสียชีวิตแล้วถูกเผาด้วยนะครับ
ถูกฆ่าเผาอำพลางคดีนะครับและถูกข่มขืนก่อนด้วย
ส่วนนี้คือผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ จับได้แล้วเหมือนกัน จับได้แล้วเหมือนกัน
สพกบินบุรีครับ ไปควบคุมตัวนายบุญหลายบัวพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
นี่เป็นชายหนุ่มชาวไทยนี่แหละ จับได้ที่สะแก้วนะฮะ
แต่ว่าก่อเหตุไว้ที่ปราจีนบุรีหลังจากหญิงสาวชาวเมียนมาคนหนึ่ง
หายตัวไปอย่างลึกลับ จากห้องเช่าที่ปราจีนบุรี
ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายน สุดท้ายเนี่ยถูกนายคนนี้ข่มขืน
แล้วเอาศพไปเผาอำพรางนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะสพกบินบุรีก็คุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
ผู้ต้องหาคือนายบุญหลายสารภาพนะครับโดยอ้างว่า
โดยสารภาพเนี่ยคือบอกว่าข่มขืนหญิงสาวชาวเมียนมาวัยยี่สิบเอ็ดปี
จริงนะเธอชื่อนางคาย เสร็จแล้วได้เอาศพของเธอเนี่ย
ไปเผาอำพรางในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนเขาไม้แก้ว
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี บอกว่าพอข่มขืนเขาแล้ว
เหมือนกับเขากระโดดน้ำหนีแล้วเขาจมน้ำเสียชีวิต
ก็เลยเอาศพเนี่ยไปเผาอำพลาง หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
นายบุญหลายเนี่ยทำงานเป็นช่างไฟนะครับทำงานอยู่โรงงานเดียวกันกับทางผู้ตาย
ย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเจอศพก่อนจะจับผู้ต้องหาได้
นี่ฮะได้โพสต์ข้อความบอกว่าขอให้เธอปลอดภัย
เธอเปรียบเสมือนลูกสาวของฉันฉันจะสวดมนต์ขอพรให้เธอปลอดภัย
จากนั้นก็มีเพื่อนร่วมงานได้โพสต์ภาพของผู้หญิงคนนี้
ก็เป็นภาษาเมียนมาภาษาอังกฤษนะฮะจะแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือไม่ใช่การหายตัวไป
แต่นางข่ายชาวพม่าถูกจับตัวออกจากห้องพักเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายน
เวลาแปดนาฬิกาสิบนาที ทุกคนเชื่อว่าเกิดเหตุร้ายกับนางคาย
เธอต้องถูกฆ่าแน่นอน ตั้งแต่นั้นก็มีการตามหากันเรื่อยมา
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในห้องเช่าในพื้นที่บ้านคลองกลาง
ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
สพกบินบุรีเรียกตัวญาติของผู้สูญหาย
ทั้งพี่สาวสองคนพี่เขยหนึ่งคนเพื่อนบุคคลแวดล้อมต่าง
มาทำการสอบสวนเพื่อสอบถามข้อมูลตอนที่ตามหา
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
ไปพบว่าเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่ฮะของวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
วันที่นางข่ายหายตัวไป เห็นภาพนายบุญหลาย
ขี่จักรยานออกจากโรงงานกลับไปที่ห้องพักที่เกิดเหตุ
ทีนี้ตำรวจก็เลยเรียกพี่สาวของนายบุญหลาย
มาสอบสวน พี่สาวนายบุญหลายยอมรับว่าน้องชายเนี่ย
พาตัวนางข่ายไปจากห้องพักจริง นี่นะฮะหลังจากสอบปากคำเสร็จ
ตำรวจไปค้นห้องพักของนายบุญหลายซึ่งอยู่ใกล้ห้องของนางข่ายนะฮะ
เขาอยู่ห้องพักเนี่ยที่เป็นห้องเช่าเนี่ยอยู่ใกล้กัน
หยดเลือดแล้วก็เศษเทปกาวนะฮะตกอยู่ที่พื้นห้อง
ส่วนแถวนั้นเนี่ยมีสวนปามอยู่พอไล่ตรวจสอบไปเนี่ยไปเจอเทปกาว
ที่มีเส้นผมลักษณะเส้นผมของผู้หญิงเนี่ยติดอยู่
พี่สาวนายบุญหลายให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่านายบุญหลายเนี่ย
ตอนที่นางข่ายเขาหายตัวไปนายบุหลายก็หายไปด้วยนะ
ติดต่อมาหาพี่สาว บอกว่าข่ายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
รับว่าเขาเนี่ยข่มขืนแล้วพลั้งมือฆ่าตาย
เอาไปถ่วงน้ำแล้วเอาศพขึ้นมาเผาอำพลางคดีอีกรอบนึง
ก่อเหตุในสวนปามใกล้ห้องเช่าก่อนที่จะหลบหนีไป
นี่นะฮะ นี่ค่ะจากนั้นชุดสืบสวนสพกบินบุรีแล้วก็สืบสวนภาค๒
ก็เลยร่วมกันไปตรวจค้นห้องเช่าหลังนึง
อยู่ใกล้เคียงกับแยกอำเภอวัฒนานครในจังหวัดสะแก้วนะคะ

หนีไปหาญาติแล้วก็เช่าห้องอยู่ที่ห้องเช่าหลังนี้
ไปถึงก็เจอกระบะอีซูซูคันสีขาวที่ใช้ก่อเหตุด้วย
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปรวบตัวยังไง
ไปดูนาทีจับกลุ่มเลยค่ะ
ที่ไหน ที่หลังโรงงานแล้วทำไมเขาไม่กลับห้อง ที่หลังโรงงานครับ เขาไม่
รู้ครับ เขาไม่รู้ ครับผมเขาก็บอกว่าเขาจะ แล้วสมชายไปไหน

ไม่ได้มาตั้งแต่ตอนแรกเหรอ ครับผม เราเป็นคนดำเนินการตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม ครับ เอาออกจากห้องมาเอาเข้าป่าเข้าป่าเอาเทปรัดหมดทั้งหมดเลยใช่ไหม ใช่หมดเลย แต่ไม่ได้ทำอะไรเขา แยกกันไปปล่อย ครับ ตายไหม ไม่ครับ

ที่ไหน คือเขาผมแยกย้ายออกจากตอนสิบโมงที่ ที่แยกหลังห้องครับ ครับผม สิบโมงที่ไหนไปปล่อยเขาที่ไหน แยกหลังห้อง ไม่ทำอะไรเลย
นี่ค่ะนี่คือตอนนาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ
แล้วก็คุมตัวไปที่สพกบินบุรี

สุดท้ายคุณผู้ชมโอ้โหต้องฟังค่ะ
คือพฤติกรรมเนี่ยยิ่งกว่าโหดเยี่ยมอีก
นายบุญหลายยอมสารภาพหมดเปลือกเลยนะคะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีช่วงเช้าของวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
เขากลับมาอาบน้ำที่หอพักหมายเลขห้า
ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีตัวเขากับพ่อแม่พักอยู่
ปรากฏว่าเหลือไปเห็นห้องพักหมายเลขสามของนางข่าย
ปิดประตูไม่สนิทและเห็นนางข่ายอยู่คนเดียว
ณตอนนั้นเขามีความคิดเลย อืม เดี๋ยวจะมาข่มขืน
นี่คือความคิดเลยนะคะ ไม่คิดอย่างอื่นเลย คือไม่คิดอย่างอื่นเลย
พอคิดได้เสร็จปุ๊บเดินมาหันกล้องวงจรปิดเข้ากำแพงเลยค่ะ
ตัดเชือกเตรียมเทปกาวสีเหลืองตั้งใจจะเอาไปปิดปากนางข่าย
ครับก่อนที่จะออกจากห้องไป หลังจากนั้นเก้าโมงเช้า
ยังไม่ได้ก่อเหตุทันทีนะเก้าโมงเช้านายบุญหลายขี่มอเตอร์ไซค์
กลับไปที่หอพักเปลี่ยนชุดเป็นชุดกีฬากางเกงสีกรมท่า
แล้วคราวนี้บุกเข้าไปห้องนางข่ายที่นอนอยู่บนเตียงเลยไปลวนลามก่อน
แต่นางข่ายขัดขืนนายบุญหลายเตะเข้าไปที่หน้าจนกรามเธอหัก
เอาเชือกที่เตรียมมามัดมือเอาเทปกาวปิดปากแล้วลากเข้าสวนปาม
แล้วข่มขืนจนสำเร็จความไคร้บริเวณใกล้เคียงกับริมสระ
ตอนนั้นนางข่ายยังไม่เสียชีวิตนะคะเธอถูกข่มขืนแล้ว
สิ่งที่นายบูไหลทำต่อไปก็คือล็อกคอนางขายแล้วลากเธอลงไปในสระน้ำ
ใกล้ใกล้กับจุดข่มขืนอะลากลงไปเลย
สุดท้ายนางขายก็พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดเธอว่ายน้ำไม่เป็นครับ
เธอต่อสู้เอามือปัดป่ายทำให้นายบุญหลายเนี่ยมีร่องรอยขีดขวนเยอะ
แล้วสุดท้ายนางข่ายจมน้ำเสียชีวิต ส่วนนายบุญข่ายพอเห็นนางข่ายเอ่อ
นายบุญหลายพอเห็นนางไข่จมน้ำปุ๊บตัวเองปีนกลับขึ้นมา
ขี่รถออกไปกลับไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือปล่อยเขาจมน้ำตายไปเลย ปล่อยเขาจมน้ำตายไปเลย
เป็นคนล็อกคอเขาลากลงไปในสระน้ำด้วย เพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ถูกต้องกลางดึกขับกระบะอีซูซูสีขาวกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ครับดำลงไปงมศพนางข่ายขึ้นมาโอ้โหเอาขึ้นหลังกระบะ
แล้วก็ขับออกไปที่ไร่ยูคาลิปตัสจุดที่เป็นจุดที่เอาศพนางข่ายไปเผานั่งยาง
อืมพอไปถึงเตรียมยางรถยนต์มาแล้วเรียบร้อยสองเส้นเอายางวาง
เอาศพวางบนยางแล้วก็เอาน้ำมันจากรถกระบะของตัวเองเนี่ยค่ะ
เตรียมสายยางเอาไว้แล้วดูดน้ำมันออกมาจากเครื่อง ครับ
แล้วก็ราดไปที่ศพของนางข่ายแล้วเผาเลยค่ะ
จากนั้นกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันถัดไปนายบุหลายทำอะไรรู้ไหมค
ทำไมฮะคนปกตินี่นะเวลาคุณก่อเหตุเลวร้ายขนาดเนี้ย
ฆ่าคนตายเนี่ยส่วนใหญ่เขานอนกันไม่หลับเนอะ
มันจะกระสับกระส่ายจะอะไรเนอะบุญหลายพาลูกเมียไปทำบุญค่ะอ่า
ไหว้พระทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
พอเรื่องกลายเป็นข่าวดังขึ้นมาปุ๊บบุไหลอยู่บ้านไม่ได้แล้ว
ก็เลยหลบหนีไปบ้านญาติแล้วสุดท้ายก็ถึงได้โดน
ตำรวจจับเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเตรียมที่นอนเอาไว้ในรถเสร็จสับ
ถอดป้ายทะเบียนออกแต่อย่างที่บอกไม่รอดอยู่แล้วอะนะคะ
บุญหลายบอกแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าผมนอนหลับสบายนะ
สาเหตุที่ต้องไปทำบุญเป็นเพราะว่าหลังจากฆ่านางคายแล้วเนี่ย
นอนไม่หลับเลยเหมือนมีวิญญาณนางข่ายมาวนเวียนอยู่หน้าห้องพักตลอดเวลา
หลอนมากไม่รู้จะทำยังไงวันรุ่งขึ้นเลยพาลูกพาเมียไปทำบุญ
ไปทำบุญให้กับนางข่ายให้ข้าวให้น้ำทุกวัน
เออผมก็สบายใจขึ้นบอกแบบนี้ แล้วก็บอกว่า
สิ่งที่ผมทำมันพลาดพลั้งไปแล้ว
ขอให้อโหสิกรรมก็แล้วกันฟังเสียงเขานะคะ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
พันธุ์ตำรวจเอกวัลลบกังธราทิพย์ผู้กำกับการสถานี
ผมไม่รู้จริงว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ตำรวจก็ถามว่าแล้วคุณล็อกคอเขาลงไปสระน้ำทำไม
ต้องการเพียงเพื่อจะไปชำระล้างทำความสะอาดร่างกายเท่านั้น

คุณน่าจะเห็นเนาะว่าเขาตะเกียกตะกายว่ายน้ำไม่เป็น

ความคิดแรกคือข่มขืนมันคืออะไร
บุญหลายบอกว่าทำงานที่เดียวกับนางข่ายมานานแล้วเป็นเพื่อนร่วมที่ทำงานกัน อะไร
ชอบนางขายมากแต่นางขายไม่ยอมเล่นด้วยสบโอกาสก็เลยลงมือ
ตัวเองก็มีเมียแล้วนี่ มีครอบครัวแล้วเนี่ย มีเมียมีลูกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะแต่คุณเนี่ยผิดเต็มเต็มเลย เขาไม่เล่นด้วยก็ถูกแล้ว
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเลยนะคะไม่สนใจคำแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เรื่องต้นจะต้องตรวจสอบประวัติอาทยากรของนายบุญหลายด้วยนะคะ

พรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกบินบุรีค่ะ

เพราะเขาคิดแล้วเพราะเขามีการหันกล้องวงจรปิดออกด้วยอะ

ขั้นตอนยันที่ว่าย้อนกลับมาแล้วมาเอาร่างเขาจากน้ำไปผงไปเผาอะไรเนี่ยมันไตรตรองทั้งนั้นเลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเก้าโมงเช้าวันนี้หลังจากคุมตัวได้เมื่อคืนนะครับ
ตำรวจสพกบินบุรี คุมตัวนายบุญหลายออกจากห้องสืบสวน
ออกจากโรงพักไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ที่ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีอยู่ห่างจากบ้านของชาวบ้านหลายกิโลเมตร
นายบุญหลายจอดรถริมถนนเป็นถนนลูกรังของไร่นะครับ
จุดนี้เป็นจุดเผา แล้วก็เอาศพของนางคายจากกระบะท้ายรถเนี่ยเอาลงมา
แล้วก็เอายางรถยนต์ลงมาด้วยสองเส้นเอามาไว้ที่จุดตรงนี้
แล้วก็เผาอำพลางคดี คือน้ำมันเนี่ยบอกว่าเอาน้ำมันมาจาก
น้ำมันในรถกระบะนี่แหละใช้สายยางดูดน้ำมันเอามาเป็นเชื้อเพลิง
นี่เป็นจุดเผาอำพลางนะครับ ถัดมาอีกจุดหนึ่งนะครับ
เป็นจุดที่ไปทิ้งกะลอนน้ำมันนะครับอยู่ริมถนนสายบ้านสันดัน
บ้านวังดินสอที่ตะบนเขาไม้แก้ว นายบุญหลายเนี่ยจอดรถไว้ที่ข้างทาง
ลงมาหยิบกะลอนท้ายกระบะนะครับก่อนจะคว่างไปยังที่นาของชาวบ้าน
ซึ่งมีน้ำเอ่อท่วมทุ่งอยู่นี่นะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับ
เป็นจุดที่สามที่ไปทำแผน เป็นป่าป่ารกนะฮะ
อยู่ใกล้กับหอพักของผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องหาด้วย
เป็นจุดที่นายบุญหลายเนี่ย จับตัวเข้ามาแล้วมาข่มขืนที่นี่
ก่อนจะอุ้มเขาไปทิ้งน้ำซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้ตาย
ค่ะ อืม แต่เขาว่ายน้ำไม่เป็น
คือพอทิ้งเขากลางคลองแล้วเนี่ย ก็หนีขึ้นมา
ส่วนนางข่ายเธอว่ายน้ำไม่เป็นเธอก็ตะเกียกตะกายพยายามเอาชีวิตรอด
แต่สุดท้ายเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะครับ คือตามร่างกายของนายบุญหลายผู้ต้องหาเนี่ย
จะมีรอยขีดขวนเต็มไปหมดนะฮะค่ะตอนที่มีการต่อสู้ยื้อยุดกับทางผู้ตาย
อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่สี่ จุดนี้นายบุญหลาย บอกว่าขับรถ กลับมา
หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับทิ้งเขาไว้ที่กลางน้ำเนี่ยนะฮะ
กลับมางมศพขึ้นจากน้ำแล้วค่อยลากร่างเขาที่อยู่ในน้ำขึ้นมาบนริมตลิ่ง
แล้วอุ้มศพมาไว้ที่ท้ายรถกระบะ ทั้งสี่จุดที่พาไปทำแผน
ตำรวจต้องทำด้วยความเร่งรีบนะฮะค่ะเพราะว่าญาติผู้ตายเนี่ยเขาก็
มารอแล้วล่ะ โอ้โหโกรธแค้นกันมาก ไม่งั้นเดี๋ยวจะวุ่นวายนะครับ
อืมมีอีกจุดหนึ่งเป็นจุดสำคัญนี่คือจุดที่เป็นหอพักที่อยู่เนี่ยฮะ
เห็นไหมครับเขารอกันเต็มเลย มีจองผ้าป่าจองกระถิ่นไว้เต็มเลย ค่ะ
เลยอะ มารอเต็มเลยนะฮะจุดหอพักที่เกิดเหตุนะ
ที่บอกว่าเห็นเขาแล้วก็วางแผนเลย ว่าจะมาพาตัวเข้าไปให้ได้
เข้าไปจะลงมือเขาก่อนด้วย นายบุญหลายลงมือก่อเหตุที่นี่นะครับ
ชาวบ้านมารอดูกันเยอะเลยนะครับทุกผู้ชมครับคือสุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่า
จุดนี้เนี่ยยกเลิกการทำแผนดีกว่าไม่อย่างนั้นไม่ไหวแน่
เราเตะเขาตรงกลางถังใช่ไหมฮะ ถึงว่าเอาเขาแบบไปถ่วงน้ำเพื่อแบบ
ให้เขาเสียชีวิตด้วยใช่ไหมครับ สายยางพวกถังน้ำมันไว้ที่ไหน
ตัวนี้ผมเผาทิ้งครับ สายยางครับ ครับผม เผาอะไรมั้ง สายยาง เหรอ
แล้วไอ้ถังน้ำมันที่ที่ดูดออกมาไว้ตรงไหน อ่าผมเอาขึ้นรถไปด้วยครับ
จับกอดคอท่าทำท่ายังไง ทำท่าเขาไง ทำท่าไงใช่ใช่
วันนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนนะครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว มีกลุ่มนายจ้างของผู้ตาย
ได้พาพี่สาวของผู้ตายแล้วก็ล่ามด้วยนะครับ มาดูหน้าผู้ต้องหาคือนายบุญหลาย
คือนายบุญหลายเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาต้องการขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
แล้วก็บอกว่าทำพลาดไปแล้วขอโทษขออภัยยกมือไหว้อะไรประมาณอย่างนี้นี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ เขาบอกเขาต้องการขอขมา หลังขอขมาเสร็จตำรวจก็คุมตัวไปต่อนะครับ ค่ะ
แต่พี่สาวของผู้ตายกับล่าม ยังสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตำรวจ
พอรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือสิบสี่พฤศจิกายน แล้วจุดเกิดเหตุคือสระน้ำใกล้ห้องพักที่น้องสาวอยู่เนี่ย
คือพี่สาวนี่ ร้องไห้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ขอโทษสิ่งที่ล่วงเกิน สิ่งที่ล่วงเกินไปและที่ทำให้น้องเขาเสียชีวิต
ก็ขอโหสิกรรมให้น้องเขาและญาติของเขาครับ
ผิดพลาดเองคือการเข้าใจผิดครับ เข้าใจผิด คิดผิดครับคิดผิด

แต่ว่าเขาไว้ในใจ
โอเคถือว่าจบถือว่าเรียบร้อยนะโอเค ขอบคุณซะไปเออ เขาก็พูดไม่ได้

ก็คงให้อภัยกันลำบากอะค่ะเธอร้องไห้เลยนะครับเพราะว่า
เท่ากับว่าจุดเกิดเหตุมันคือที่พักคือที่อยู่อาศัยของน้องสาวของเธอ
อืมมันเป็นภัยใกล้ตัวเลยนะฮะค่ะสำหรับผู้ชายคนนี้ที่มาก่อเหตุ
น้องสาวเธอตาย ค่ะทีนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ญาติญาติเนี่ยก็ได้เดินทางไปจุดที่นางข่ายถูกเผาเพื่อไปทำพิธีเชิญวิญญาณค่ะ
แล้วก็นำเศษกระดูกที่หลงเหลืออยู่ตรงนั้นเนี่ยใส่ถุงกลับมาที่วัดคลองกลาง
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะครับก็พี่สาวนี่แหละที่เป็นคนจุดทูป
เรียกวิญญาณน้องสาวให้รับรู้นะคะ ทีมข่าวไปที่หอพักที่เกิดเหตุค่ะ
ลักษณะหอพักเนี่ยอ๋อนี่เป็นเศษกระดูกที่ถูกเผาแล้วนะคะ
เนี่ยคือที่เหลืออยู่และที่เก็บกลับมาที่วัดได้ ทีนี้ทีมข่าวเดินทางไปหอพักที่เกิดเหตุ
ลักษณะหอพักก็คือเป็นหอพักชั้นเดียวค่ะคนที่มาเช่าก็มีทั้งแรงงานชาวไทยและชาวเมียนมานะคะ
อย่างที่บอกห้องพักคนตายกับคนก่อเหตุอยู่ติดกันคนตายอยู่ห้องเบอร์สาม
คนก่อเหตุอยู่ห้องเบอร์ห้านะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็อย่างที่บอกนายบุหลายให้การเอาไว้บอกว่า
ก่อนที่จะก่อเหตุเขาเดินไปหันกล้องวงจรปิดเข้าหาผนัง
เพราะว่านายบุญหลายเนี่ยเขาทำงานเป็นช่างไฟ
และเขาเองก็เป็นคนติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ไปตรวจสอบแล้วกล้องหันเข้าผนังจริง
คือรู้มุมอยู่แล้ว รู้มุม ได้คุยกับนายสง่ากุหลาบนะคะ
เจ้าของร้านค้าใกล้หอพักบอกว่า เห็นอยู่เหมือนกัน
เช้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเห็นผู้ชายคนนี้ล็อกตัวผู้หญิงอยู่
แต่คิดว่าเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเลยไม่อยากยุ่งค่ะ
ยินเสียงผมก็เดินออกมาดูตรงเนี้ยตรงข้างทางน่ะก็เห็นเขาล็อกคอกันอยู่ผมก็นึกว่าผัวเมียกัน ไม่ล้มยืนเออยืนทั้งคู่แหละ ผมก็นึกว่าเอ๊ะ สงสัยพ่อมาด้วยกันมั้งเอออยู่ตรงนี้มองเออ ผัวเมียทะเลาะกันมั้งผมก็เลยเดินกลับบ้าน ผู้หญิงเนี่ยล้มลงไปกับพื้นแล้วไหมตอนนั้น

เพราะว่ามันเป็นภาษาพม่าเราไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง

ผู้ชายผู้ชายเขาพูดไหม

บางกิ่งปามด้วยนะผมก็มองไม่เห็นหน้า
เนี่ยค่ะหลายครั้งคือพอบางทีมันเป็นแบบ
คิดว่าเป็นเรื่องแฟนทะเลาะกันเรื่องผัวเมียอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้

แต่จริงอยากฝากเอาไว้ถ้าเห็นต่อให้เป็นเรื่องสามีภรรยาก็เข้าไปช่วยเถอะค่ะ

เพราะมันอาจจะเกิดเป็นเหตุเศร้าแบบนี้ได้
ได้คุยกับพี่สาวของนายบุญหลายคนก่อเหตุนะคะ
พี่สาวเล่าเลยว่าพอก่อเหตุเสร็จน้องชายมาสารภาพกับเธอ

สารภาพทุกอย่างเลยว่าทำอะไรลงไปบ้างแล้วก็หายตัวไป

ให้ความร่วมมือกับตำรวจตลอดจนนำไปสู่การจับกลุ่มน้องชายนี่แหละ
เอาจริงสภาพจิตใจครอบครัวแย่เหมือนกัน
ไม่เคยพูดว่าน้องชายเป็นคนดีตอนนี้ที่น่าเห็นใจที่สุด
ใครรู้ไหมคะภรรยาของนายบุหลายอะค่ะ

เธอเองบอกว่าพี่สาวอะนะบอกว่าอยากไปกราบ
ขอเข้ามาศพแทนน้องชายเหมือนกันแต่ว่าเธอเองก็ไม่กล้า
เพราะว่ารู้แหละว่าครอบครัวผู้ตายยังกำลังโกรธเคืองอยู่